เวลาไปขอเรื่องความรักเนี่ยนะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่ามันต้องขอให้ครบ

วันนี้เรามีวิธีตัวอย่างแล้วกันในการขอเรื่องความรักจะเป็นยังไง

คนโสดคนโสดคนโสด
โปรดมารวมตัวกันตรงนี้
ถ้าอยากจะได้คนดีๆ ดูซิสคนนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
ใช่ค่ะซิสปิงปอง
สาวโสดเขามาขอให้เทพโปรดประทานความรัก
ขอให้หล่อเหมือนนายกระทิง
ขอให้รักจริงเหมือนพี่เคนรักพี่หน่อย
ให้บอกรักลูกช้างบ่อยเหมือนอเล็ก
ขอให้รถเสี่ยวเซ็กเหมือนพระเอกเอวี
ขอให้ผิวพันธุ์ดีเหมือนโคตะ
ขอให้ไม่มีพันธะรวยสุดเหมือนพี่คิดบี
แต่เอาดีๆ ใครก็ได้ค่ะ ใครก็ได้ค่ะ
โอ้โห ขอครบจบในองค์เดียว

ขอเยอะขอยาวขนาดนี้
รบกวนสิพี่ไปเข้าแถวรอก่อนเลยค่ะ คิวยาว เจาะแจ๊ริมจอ จริงๆ องค์เทพต้องทำงานหนัก
ขอเยอะขอยาวขนาดนี้แล้วมาปิดท้ายว่าอะไรก็ได้ค่ะ สุดท้ายองค์เทพขาส่งใครมาก็ได้ค่ะรับหมดนะคะ